เอาส่วนที่หาดใหญ่เขาบอกมีทาสยาเสพติดค่ะไปดักตามง้อเมีย
ซึ่งหอบลูกชายเนี่ยหนีไปเมื่อสองเดือนก่อนแต่ง้อไม่ได้ค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้เธอก็เลยถ่ายภาพตัวเองลงเฟซบุ๊กไปเลยเนี่ยนะคะ
หัวโนตาเขียวปากแตก
เธอบอกว่าผู้ชายคนนี้มาดักเธอ
ช่วงห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เป็นช่วงที่เธอก็กำลังจะกลับบ้านนี่แหละ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ

เนี่ยโอ้นี่คุณซ้อมมวยกันอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย

เขาวิ่งหนีก็ยังตามเข้าไปทำร้ายร่างกาย
และที่สำคัญเห็นในมือผู้ชายไหมคะมีหมวกกันน็อกมัน

บอกว่าที่ต้องเลิกกันก็เพราะนิสัยแบบนี้แหละ
ก้าวร้าวโมโหง่ายชอบตบตีและติดยาด้วย
หลายครั้งที่เอาเพื่อนมามั่วสุมยาอยู่ที่บ้าน
บอกว่าอย่าทำก็ไม่เชื่อก็เลยต้องเลิกกัน
และสรุปก็มาดักทำร้ายกันแบบนี้เนี่ยนะคะ

วิงวอนให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเธอหน่อย
ภาวะกลัวว่าอดีตสามีคนนี้เจ้าคนโมโหร้ายเนี่ย
จะตามมาหาแล้วเจอเธอและทำร้ายลูกอีกรวมถึงตัวเธอด้วยค่ะ
ฟังจากที่คุณสุภาษาราบอกแล้วคุณสมบัติครบถ้วนเลยนะคะ

คนดีที่ไหนจริงนะคะอันนี้ฝากตำรวจดูด้วยนะคะ